ขีดเส้นใต้วันนี้ขอตามต่อเรื่องการจัดระเบียบ

เพราะว่ามีมุมที่น่าติดตามน่าสนใจมาสองสามมุม
มุมที่หนึ่งกอทมตื่นแล้วครับ
เมื่อวานนี้รองประหลัดกอทมคนหนึ่งชื่อ

นำผู้อำนวยการสำนักอนามัยผู้อำนวยการกองควบคุมโรคเอส
ลงพื้นที่ตรวจสอบร้านศักดิ์
ไปที่ถนนเข้าสารครับ
เพราะที่นั่นมีอยู่หลายร้าน
แต่ว่ายังไม่มีร้านไหนเปิด

จะไปตรวจงานทั้งทีก็น่าจะ
นี่ไปก็ตรวจอะไรไม่ได้ร้านปิด
ข้อมูลจาก ท่านรองทวีศักดิ์ท่านบอกอย่างนี้
ญัติของกรุงเทพเรื่องกิจการที่เป็นอันตรายต่อสุขภาพ อยู่ในกลุ่มกิจการที่เกี่ยวกับการบริการลำดับที่
เท่านั้นเท่านี้ บอกว่าการสักผิวหนังการเจาะหูหรือเจาะอวัยวะอื่น
โดยผู้ประสงค์จะประกอบกิจการดังกล่าวต้องได้รับใบอนุญาตจากเจ้าพนักงานท้องถิ่น
ถ้าผู้ใดฝ่าฝืนต้องระวังโทษจำคุกไม่เกินหกเดือนปรับไม่เกินห้าหมื่นหรือทั้งจำทั้งปรับ
แล้วท่านก็บอกว่าร้านศักดิ์ที่ได้รับอนุญาตใน เขตพื้นที่กรุงเทพเนี่ย มีเพียงห้าสิบแห่ง
โดยในพื้นที่เขตพระนครเนี่ยมี สิบเจ็ด แห่ง ส่วนที่เหลืออีก สามสิบห้า กระจายอยู่ในพื้นที่อื่นๆของกรุงเทพ
ร้านสักที่ไม่ได้ใบอนุญาตกทมยังไม่ได้สำรวจเพราะร้าน ที่ไม่มีหน้าร้านไม่มีหลักแหล่ง การตรวจสอบทำได้ยาก
แล้วท่านรองทวีศักดิ์ก็บอกว่าหลังจากนี้ก็จะกำชับให้ห้าสิบเขต
ไปเร่งสำรวจร้านศักดิ์ที่ไม่มีใบอนุญาตประกอบกิจการ
ถ้าสำรวจตรวจพบ ต้องให้หยุดกิจการทันที
ส่วนร้านศักดิ์ที่ตั้งอยู่ริมทางเท้าหรือเป็นแผงจร
อันนี้เนี่ยให้ไปใช้พรบการสาธารณสุขพรบรักษาความสะอาดเข้าไปดำเนินการ
ทีนี้ถามถึงเรื่องการศักดิ์ของสำนักสงฆ์ของวัดเนี่ย
ท่านบอกอันนี้กอทมมอบหมายให้สำนักเป็นเรื่องของสำนักอนามัย
ประสานกับกระทรวงสาธารณสุขเข้าไปพูดคุยทำความเข้าใจ
ถ้าฟังตามนี้ก็แปลว่า ข่าวที่เด็กสาวตายได้ปลุกให้กทมตื่นขึ้นมาแล้วอย่างที่ว่า
ทีนี้ ลองฟังเหตุผลฟังข้อมูลจากช่างศักดิ์ผู้ประกอบการร้านศักดิ์หน่อยครับ
อยู่ย่านถนนเข้าสาร ในฐานะเลขานุการชมรมช่างศักดิ์
และผู้ประกอบการร้านศักดิ์แห่งประเทศไทย
เขาบอกว่าเขาเปิดกิจการมา สิบสอง ปีแล้ว
ลูกค้าเป็นชาวต่างชาติ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นคนไทย
ลูกค้าต่างชาติเนี่ยเวลาจะศักดิ์เขาจะขอดูความสะอาดของอุปกรณ์
แต่เขาไม่ดูใบอนุญาต เขาจะขอดูอุปกรณ์เครื่องมือในการใช้สักเข็มอะไรพวกนี้
แล้วยังให้ข้อมูลว่า อาชีพช่างศักดิ์เนี่ยยังไม่สามารถขอจดทะเบียน
เพื่อขอใบรับรองวิชาชีพอย่างถูกต้องตามกฎหมายได้
อีกทั้งชมรมก็เคยต่อสู้เพื่อเรียกร้องประเด็นดังกล่าวเมื่อ สามสี่ ปีก่อน
เหตุเพราะอยากให้อาชีพช่างศักดิ์ได้รับการควบคุมและมีกฎเกณฑ์มาตรฐานกำหนด
แต่ขณะนี้ไม่มี ไม่มีความชัดเจน ก็ทำได้แต่เพียงว่าจดทะเบียนเป็นการพาณิชย์
ขอใบอนุญาตประกอบกิจการที่เป็นอันตรายต่อสุขภาพ
อนาคตถ้าหากอาชีพช่างศักดิ์ถูกขึ้นทะเบียน ก็มองว่าอันตรายที่เกิดขึ้นกับประชาชนก็จะลดลง
อาชีพช่างศักก็จะเติบโตขึ้น ในหลายปีที่ผ่านมาเนี่ยมีร้านสักทั่วประเทศประมาณ ห้าพัน ราย
ในพื้นที่กทมเนี่ยมีสมาชิกอยู่ในชมรมช่างศักดิ์ทั้งที่มีและไม่มีใบอนุญาตร้อยกว่าราย
ทุกวันนี้ชมรมก็กำกับดูแลควบคุมกันเองพร้อมกำหนดข้อตกลงร่วมกันเบื้องต้นคือ
ห้ามสักให้กับเด็กที่มีอายุต่ำกว่าสิบแปดปี ตำแหน่งที่สักก็ต้องคำนึงถึงด้วยอ่า
ลวดลายที่เกี่ยวข้องกับความเชื่อและศาสนา จะไว้ตรงไหนก็ต้องดูที่เหมาะสม
นี่คือร้านที่เขาบอก ผมได้มีโอกาส แวะ ผ่านร้านที่เขาสักร้านหนึ่งแวะไปคุยกับช่าง ช่างชื่อวัสัน
เขาเป็นกรรมการชมรมช่างศักดิ์สมาคมผู้ประกอบการร้านศักดิ์ เขาบอกว่า ทุกวันนี้

เขาระมัดระวังอยู่แล้วเรื่องความปลอดภัย
แล้วเขาให้ดูเข็ม เข็มเนี่ยประเภทใช้ครั้งเดียวนะครับ
เนี่ยใช้ครั้งเดียวเพราะพอแกะออกมาแล้วเนี่ย
พลาสเตอร์จะปิดเข้าไปอย่างเก่าไม่ได้
ฉะนั้นเข็มเนี่ยไม่ต้องห่วงเลยใช้ครั้งเดียวทิ้ง
แล้วลูกค้าเวลามาศักดิ์ ลูกค้าจะขอดูเข็ม
ถ้าเข็มมีรอยเลือดลักษณะว่าใช้แล้วหรือไม่ได้แกะออกมาจากกล่อง

อันที่สองเนี่ยที่เห็นในภาพนี่สีที่ศักดิ์
สีที่ศักดิ์เนี่ยเป็นสีโดยเฉพาะที่สั่งมาจากต่างประเทศครับ
บ้านเรายังผลิตไม่ได้
เป็นสีที่สั่งมาจากต่างประเทศเป็นสีที่ไม่มีผลข้างเคียงกับผิวหนัง
ไม่อันตรายต่อผิวหนัง
ราคาแพงครับ ขวดเล็กเนี่ยราคาแพง
แล้วผ่านมาที่ถามที่ผ่านมาผมถามว่า
มีคนที่ศักดิ์ไปแล้วเนี่ยติดเชื้อเยอะไหม
เขาบอกมีน้อยมากไม่ได้เกิดจากการศักดิ์หรอก
แต่ว่าพอศักดิ์ไปแล้วเนี่ย ลูกค้าไปไปเจอสิ่งปลกกระปลกอะไรต่ออะไรพวกนี้
เขาบอกไม่เคยเจอ ไม่เคยเจอมันเป็นไปไม่ได้อย่างที่ว่าเนี่ย
เพราะเข็มมันต้องแกะออกมาใหม่ๆ เออแล้วก็ ถามเรื่อง ว่าการเป็นช่างศักดิ์เนี่ย
มีรายได้อยู่ได้ไหมโอ้ยเขาบอกสบายครับ
เพราะว่าทุกวันนี้ ลูกค้าเยอะ คนนิยมศักดิ์มากขึ้น
การคิดราคาก็บอกว่าแล้วแต่

แล้วแต่ว่าจะสักกี่จุดจะสักทั้งตัวไหม ขึ้นอยู่กับลวดลายยากง่าย
ก่อนจะศักดิ์ทำยังไงก่อนจะศักดิ์บอกลูกค้าจะมาเลือกลายก่อน
เขามีแคตตาล็อก ให้ดูนะชอบลายไหนแบบไหน ออกมาแนวตะวันออกแนวตะวันตก
จะหรือจะให้วาดลายขึ้นมาใหม่ หรือว่าไม่ชอบลายนี้แต่ลายแบบนี้
แล้วขอดัดแปลงลายนี้เอาลายนี้มาผสมกับลายนี้แล้วแต่ตกลงกัน แล้วแต่ตกลงกัน ฉะนั้น
เพราะว่า ศักดิ์เข้าไปแล้วเนี่ยมัน แก้ยากมากสีนี้จะอยู่เกือบตลอดชีวิต
มันเป็นสีที่ทนทานมากครับอยู่เกือบตลอดชีวิต
ผมก็ถามว่า ราคาที่ศักดิ์เนี่ยเป็นยังไง ช่างโอเนี่ยเขาบอกผมเคยอยู่ที่ฟินแลนด์
เคยสักฝรั่ง ล้านหนึ่งครับ ล้านบาทที่เป็นเงินไทยนะ
เพราะว่าศักดิ์โดยลวดลายที่ยากแล้วศักดิ์ทั้งตัว
ถามว่าที่เมืองไทยเนี่ยเคยศักดิ์ให้คนราคาแพงสุดเท่าไหร่ เกือบสามแสนนะ
ราคาเมืองไทยนะเกือบสามแสน เพราะว่าลายที่เลือกเนี่ย เป็นลายที่ละเอียดสักยาก สามแสน
ถามว่านานไหม เขาบอกว่าเขาเคยเจอว่ามีฝรั่งมาขอสัก แล้วก็บอกว่าต้องสักให้เสร็จ
ภายในนี่แหละสองวันเนี่ย เขาบอกว่าเขายืนสักอยู่ติดต่อกันนะสามสิบหกชั่วโมง
เว้นแต่ว่าไปกินข้าวแวะพักกินข้าวเข้าห้องน้ำนอกนั้นสักกันอย่างนั้นน่ะสามสิบหกชั่วโมง
เออเขาก็พูดว่า
ชีพอะไรถ้าเราชอบเนี่ยเราจะทนได้
ฉะนั้นยืนศักดิ์อยู่ สามสิบหก ชั่วโมง เคยเจอมาแล้ว
เคยศักดิ์ราคาแพงสุด หนึ่งล้านบาทเคยเจอมาแล้ว
อันนี้ก็เป็นแวดวงของของเรื่องช่างศักดิ
เรื่องการเจาะ การเจาะเนี่ยจะต้องระมัดระวัง เรื่องเครื่องไม้เครื่องมือ
ผมฟังดูแล้วเนี่ยไม่ต้องห่วงครับ
เขาก็มีวิธีจัดระเบียบกันเองนี่เขาก็บอกว่า
ชมรมกับสมาคมเนี่ย เขาจะร่วมกันจัดระเบียบเขาจะเปิดอบรมเป็นรุ่นรุ่น
ใครต้องการเป็นช่างศักดิ์ ชอบมีศิลปะมีฝีมือทางด้านนี้
เขาก็เปิดอบรมเป็นรุ่นรุ่นเขาระมัดระวังเรื่องอันตราย
เขาระมัดระวังเรื่องการติดเชื้อเขาระมัดระวังเรื่องชื่อเสียงเขาอยู่แล้ว
แล้วเขาก็ปิดท้ายเขาบอกว่ามีช่างศักดิ์อีกเยอะที่ไปขออนุญาตไม่ได้
เพราะว่าถ้าขออนุญาตได้มันก็ต้องมีหน้าร้านมีร้านค้า
แต่เขาก็เสนอว่าไม่ต้องมีไม่ต้องมีร้านค้าไม่ต้องมีหน้าร้านได้ไหม
แต่ให้ควบคุมกันตรงเครื่องไม้เครื่องมือ ให้ควบคุมกันตรงว่าคุณภาพ
การผ่านการอบรมการรู้วิธีเครื่องไม้เครื่องมือแค่นี้พอ
แล้วก็จะเป็นอาชีพที่สร้างรายได้ แล้วเขาก็บอกว่านักท่องเที่ยวเนี่ย
มีเยอะเลยนะครับที่บินมาเมืองไทย เหตุผลแรกคือมาศักดิ์
แล้วก็เที่ยวโน่นเที่ยวนี่นิดหน่อยบินกลับ อ้าวกลายเป็นอาชีพที่เรียกเงินเข้าประเทศเหมือนกัน
ฉะนั้นนี่คือ เรื่องของการสักและการเจาะสรุปว่าถ้าฟังตามนี้เนี่ย
เขาก็ระมัดระวังกันเองอยู่แล้วเขาควบคุมกันเองอยู่แล้ว
อันนี้ก็เอามาฝากเพราะว่า ขีดเส้นใต้ เปิดรายการขึ้นมาด้วยวันจันทร์ด้วยเรื่องนี้ก็อยากจะบอกว่า
มาถึงวันนี้ หน่วยฝ่ายราชการจัดระเบียบไป ฝ่ายของสมาคมช่างศักดิ์เขาก็จัดระเบียบของเขากันเอง
เรื่องนี้ก็จะได้หมดห่วงไปครับคุณมิ้นครับคุณก๊อฟครับ
จริงอาชีพนี้ทำเงินให้กับเมืองไทยเยอะพอสมควรต่างชาติบินเข้ามาสักที่เมืองไทยเยอะนะครับ
เยอะ เป็นก็สองแสนกว่า จากทีนึงอะ อืม อืม
ผมฟังแล้วเนี่ยนะผมฟังแล้วผมคิดว่า เขาก็ระมัดระวังตัวของเขา
เพราะว่าถ้าคนไปติดเชื้อแล้วถึงแก่ชีวิต
แล้วไปเน่าไอ้ที่บอกว่าสักปากเปลือกอะไรแล้วไปเน่าสักคิ้วไปเน่าเนี่ย
เป็นพวกร้านเสริมสวยของเขาของเขาไม่มี ของเขาเนี่ยไม่มี
อย่าเอามาปนกัน ไอ้ที่วันเก่านี่คุณมิ้นเห็นไหมเป็นข่าวที่ว่าไปสักแล้วปาก ค่ะ
ปากเน่าเขาบอกไม่ใช่ของเขาคนละแบบกัน
ครับ ขอบคุณคุณสุภาพด้วยก็หวังว่าทุกอย่างมันจะค่อยๆดีขึ้นไปนะครับ